คมก็บอกนะครับว่ากำลังพิจารณาว่าลูกยิงลูกนี้ครับ ที่มาเลเซียยิงตีเสมอไทย หนึ่งหนึ่ง ในศึกอาเซียนคัพรอบรองนัดที่สอง จะส่งเข้าประกวดรางวัลประตูยอดเยี่ยมของงานฟีฟ่าพุสกัสอวอร์ดในครั้งหน้า
แต่ว่าต้องพิจารณาหลักเกณฑ์นะครับว่าจะผ่าน เกณฑ์การตัดสินของรางวัลนี้หรือไม่
สำหรับนักเตะมาเลเซียเคยคว้ารางวัลนี้มาแล้วครั้งหนึ่ง
จากการยิงฟรีคลิกสุดสวยของโมฮามัด ไฟซซาบรี
นะครับนักเตะของทีมปีนังในเกมที่พบกับปาหังในปีสอง
ลูกนั้นติดตามากเพราะเป็นบอลแบบไซส์โค้ง
นะครับอันนี้ก็สวยอีกแบบหนึ่ง
แต่ว่าตามเงื่อนไขไม่รู้ว่าจะผ่านเกณฑ์ถึงรอบสุดท้ายหรือเปล่า
แต่ก็น่าส่งนะครับเป็นหนึ่งประตูที่มาเลเซียทำได้อย่างยอดเยี่ยมจริงครับ